มาดูครับเรื่องของอุปสรรคในการจัดตั้งรัฐบาล
ก็คือมีทนายอันนี้ล่าสุดเลยนะ
ทนายของอดีตแก่นำกปปศ.
ไปยื่นคำร้องให้กรกตตรวจสอบพักก้าวไกล
กรณีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับคุณผู้ชม
นายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรอดีตทนายความของนายสุวิทย์ทองประเสริฐ
ถ้าพูดแบบนี้หลายคนอาจจะเอ๊ะใครอะคุ้น
ถ้าบอกว่าอดีตพระพุทธอิสระคนจำได้

ใช่บอกว่าให้นำคำวินิจฉัยของสารรัฐธรรมนูล
ที่มีคำสั่งยุบพักไทยรักษาชาติ
และคำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับการคัดค้านมาตรา หนึ่งร้อยสิบ

เพื่อเป็นหลักฐานและข้อมูลประกอบการร้องเรียนให้ตรวจสอบพักเก้าไกล

สิบสอง ซึ่งอาจเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อย

จึงเรียกร้องให้กรกตรับคำร้องและยื่นต่อสาร
รัฐธรรมนูลให้วินิจฉัยครับ

เป็นเพียงแต่ผู้พบเห็น อำนาจนั้นอยู่ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
แล้วก็ที่จะโปรดวินิจฉัยได้ให้เป็นที่สุดนั้นก็คือศาลรัฐธรรมนูญ
ซึ่งท่าน เท่าที่ผมอ่านจากคำวิจัยที่ท่านได้วางไว้เนี่ย
ลักษณะก็อาจจะเข้าข่ายนะครับ
แต่ก็ยังยืนยันแน่ชัดไม่ได้นะ
เพราะว่าเราเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้มีอำนาจ

ถึงขั้นที่จะ วินิจฉัยการกระทำของผู้ใด
และในเวลาไล่เลี่ยกัน
มีทนายอีกคนมายื่นกรกต.
แต่คราวนี้เพื่อกระตุ้นให้กรกต.
ใช้ความรอบครอบในการรับเรื่องร้องเรียนครับ

โดยเฉพาะกรณีที่นายศรีสุวรรณจัญญานะครับ

ทนายคนนี้ก็คือนายพัทรพงศ์สุพักษร
หรือทนายอันบุรีรำมากับใครอะ
มากับนายวีรวิทย์รุ่งเรืองสิริผล

คนที่เคยฝากรอยเท้าไว้กับนายศรีสุวรรณ

ทนายอันระบุว่าเขาอยากจะทราบว่า

แล้วเหตุใดถึงกล้าหากินกับความขัดแย้ง
ฟังทนายอันครับ สังเกตแบบนี้ว่า
การร้องเรียนของคุณศรีสุวรรณจันยา
ในการร้องเรียน นะครับในการนำเสนอ ในทำนองไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอย่างวันนี้นะครับมาที่กกตก็ต้องถามว่า
ใครมาร้องเรียนนะครับใครมานำเสนอข้อที่จริงนะครับ
เพื่อให้ตรวจสอบข้อที่จริงให้กกตตรวจสอบเนี่ยมันไม่ผิด
ผมถามว่าที่ทุกครั้งที่ผ่านมาคุณศรีสุวรรณทำไมไม่แน่จริงอะ
นะครับทำไมไม่ไปแจ้งความ ทำไมไม่เคยแจ้งความดำเนินคดีกับใคร
ทำไมไม่ไปแจ้งความเข้าสู่กระบวนการในการตรวจสอบในกระบวนการยุติธรรม
เอาผิดเอาถูกหมายความว่าถ้าสิ่งที่คุณแจ้งมันไม่จริง
อาจจะมีคุณมีโทษกับคุณทำไมไม่ใช้กระบวนการมาร้อง นะครับ

คุณผู้ชมครับประเด็นการร้องเรียนพรรคก้าวไกลตอนนี้แบ่งเป็นสองฝ่ายนะอ้าวฝ่ายสนับสนุนอนุรักษ์นิยมก่อนก็นายศรีสุวรรณที่มาร้องให้ยุบพรรคจากการครอบงำนะฮะครอบงำพรรคหลังจากเขาเห็นว่า
นายธนทรไปร่วมรับประทานอาหารในวันประชุมพักร่วมรัฐบาล
แล้วก็เรื่องของกรณีให้ตรวจสอบหุ้นสื่อของนายพิธา
แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับที่สนับสนุนกลุ่มอนุรักษ์
ก็คือนายสนทิยาสวัสดีร้องให้สอบกรณี
การถือหุ้นสื่อของนายพิธาเหมือนกันแล้วก็มีทนายธีรยุทธ์นี่แหละ
มาร้องกรณีหาเสียงโยงมาตราร้อยสิบสองใช่ไหม
แล้วฝั่งประชาธิปไตยมีทนายอั๋นครับที่มาคัดค้านการรับเรื่องของกกต.
ว่าให้พิจารณาอย่างเป็นธรรมนะครับเช่นเดียวกับลุงศักดิ์เสื้อแดง
แล้วก็คุณลุงทศพลธนานนโสพลคุณอดีตอาจารย์ที่ทั้งคู่ก็เคยทำร้าย
นายศรีสุวรรณมาแล้วคุณผู้ชมครับแต่หลังจากทนายอ่านและลุงศักดิ์กลับไป
ศรีสุวรรณมาครับนี่ครับเดินมาแล้วมาปรากฏตัวแล้วมายื่นหลักฐานนะครับ
เพื่อร้องเรียนในประเด็นการครอบงำพักก้าวไกลนะครับ
ทั้งอดีตแก่นำทั้งสามคนที่ตั้งมูลนิธิก้าวหน้าแล้วไปร่วมเป็นผู้ช่วยหาเสียง
ทั้งที่ถูกตัดสิทธิทางการเมืองนายศรีสุวรรณย้ำว่าเขาไม่สนใจนะ
ว่าจะโดนทำร้ายอีกหรือเปล่านะครับแต่ยืนยันว่าทำเพื่อชาติ
แล้วส่วนตัวยังยาหอมยาหอมใครอะ
ยาหอมนายพิธาบอกเหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรีนะ
เพราะเป็นคนรุ่นใหม่แต่เรื่องของนโยบายมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง
เขาไม่เห็นด้วยส่วนหัวหน้าพักคนอื่น
เขาก็ยังไม่เห็นใครว่าเหมาะสมครับ
มีคนอยู่เบื้องหลังตรงนี้จะบอกยังไงบ้าง ผมร้องมา
เป็นร้อยเรื่องแล้วมั้งฮะ
และทั้งร้อยเรื่องพี่ๆสื่อมวลชนก็ทราบอยู่ว่า
มันก็มีทั้งพรรคฝ่ายค้านบ้างพรรครัฐบาลบ้าง ผสมกันไป
แต่จะมาบอกว่าต้องร้องให้เท่ากันนะ
รัฐบาลห้าเรื่องฝ่ายค้านก็ต้องห้าเรื่อง
เป็นไปไม่ได้หรอกครับมันขึ้นอยู่กับเหตุการณ์นั้นๆว่า
มันจะมีประเด็นอะไรที่ผมสามารถจับผิดได้เท่านั้นเอง
คุณพิธาเหมาะที่จะเป็นนายกนะเป็นคนหนุ่มไฟแรง
อายุแค่ สี่สิบสอง ปีเองบางนโยบายเป็นเรื่องที่
เราเห็นว่ายังยังเป็นที่ไม่ยอมรับของของสังคมไทย
ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันกระทบจิตใจของคนไทยจำนวนมาก แม่เมื่อกี้เพิ่งอ่านไปบอกพี่ศรีเนี่ยเขาไม่ไม่สนใจว่าจะโดนทำร้ายหรือเปล่าแต่วันนี้ครับคุณผู้ชมลองดูนะเขาบอกว่ามีคนมาดูแลเรื่องความปลอดภัยให้แล้วนะครับมาคอยประกบนะฮะอยู่ไม่ห่างเลยนี่แหละครับแล้วก็เปลี่ยนเวลามายื่นเรื่องในวันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ